มาติดตามความคืบหน้าหลังจากที่เมื่อวานครับมีการประชุมกันของ สิบหก สโมสร
กับบริษัทไทยลีกและก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็หาทางออกกันนั่นแหละครับว่าจะทำยังไงเกี่ยวกับเรื่องของลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสด
ที่ตอนนี้เนี่ยมันคือศูนย์นะครับก็ไม่ได้มีใครที่ยื่นซื้อเข้ามาแล้ว
อยู่ในราคาที่ถึงเกณฑ์เป็นมิติ้งที่สองครับ
หลังจากประชุมกันก่อนหน้านี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ
ก็เมื่อวานเนี่ยหาทางออกร่วมกันนะครับก็ถือว่าสัญญาณดีขึ้นนะครับ
เพราะว่าสิ่งที่ชัดเจนมากกว่าครั้งก่อนก็คือว่าทางบริษัทไทยลีก
แล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยก็จะผลิตสัญญาณการแข่งขัน
แล้วก็จัดการแข่งขันทุกอย่างตามหน้าที่ของตัวเอง
แล้วก็ส่งสัญญาณการถ่ายทอดสดพวกนี้เนี่ยกลับมาให้กับสโมสร
ซึ่งสโมสรเนี่ยสามารถเอาสัญญาณพวกนี้เนี่ยไปหาค่าลิขสิทธิ์เองได้นะครับ
เอาจริงมันไม่ควรเกิดขึ้นนะครับในวิถีนี้แต่ว่ามันก็เป็นทางออกที่ชัดเจน
ถึงแม้จะเหลือเวลาค่อนข้างน้อยนะครับประมาณสักตอนนี้ไม่ถึงเดือนแล้วครับ
ลีกจะเปิด ก็หลายสโมสรก็บอกนะครับว่า
คงจะต้องรวมกันทั้งสิบหกทีมให้ได้นะครับเพื่อจะไปตกลงกันว่า
เฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าไปขาย ให้ผู้ถือลิขสิทธิ์หรือว่าสปอนเซอร์ที่ต่างคนต่างหาเข้ามาได้เนี่ย
มันจะเอามาเฉลี่ยให้กับทุกทีมแล้วเนี่ยแบ่งสรรปันส่วน
ทำให้ทีมใหญ่สามารถช่วยทีมเล็กได้ด้วยนะครับ
เจรจาเรื่องการบอร์ดแคสเองเรื่องถ่ายทอดเองเนี่ย
มันก็จะกลายเป็นปัญหาต่อภาพรวมซึ่งเราได้ตกลงกันแล้วว่า
เราจะคุยกันก่อนอาจจะมารวมกันแล้วก็ไปเจรจาเป็นแพ็ค
เลยทีเดียวทั้งสิบหกทีมหรือจำนวนทีมเท่าที่
ที่ตกลงจะเดินไปด้วยกัน แล้วก็ ทุกอย่างก็จะ
กองรวมกันแล้วมาเฉลี่ยแต่ละทีมในเรื่องของรายได้
เพื่อทีมใหญ่จะได้ช่วยทีมเล็ก
ส่วนคุณนวลพันธ์ล่ำซำนะครับประธานของสโมสรการท่าเรือก็บอกว่า
สถานการณ์มาถึงทางตันแต่ก็ยังมีเรื่องที่ดี
เพราะว่าทั้งสิบหกทีมเข้าใจในทิศทางเดียวกัน
ซึ่งพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคม
ก็ยืนยันว่าทีมไทยลีกสองแล้วก็สามเนี่ยยังได้รับเงินสนับสนุนจากสมาคมอยู่
แต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับทางสมาคม
ส่วนตัวอยู่ในฟุตบอลสโมสรมาเก้าปีแล้วก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
คิดว่ามันต้องมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็เดินไปต่อได้เนื่องจากว่า มัน มันมา มันมาถ
แล้วก็ใจหายเหมือนกันไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
แต่อาจจะมีแสงสว่างในวิกฤตก็ได้นะครับ
ส่วนคุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย
ก็มีการโพสต์ทวิตเตอร์หลังชนะทิพย์สงกระสินพูดถึงวงการฟุตบอลไทยว่า
ถ้านักเตะซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของทีมชาติไทยยังหมดหวัง
ที่เขาเป็นคนตั้งใจทุ่มเทให้กับวงการมาตลอด
ผมว่าสังคมไทยต้องกลับมาพิจารณาเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่เป็นแค่หน้าที่ของสมาคมฟุตบอลเท่านั้น

คุณกิติรัฐนรนองอดีตรองนายกรัฐมนตรี

มีคุณสมบัติคู่ควรกับการเป็นนายกสมาคมคนต่อไป

เข้าใจสภาพแวดล้อมทั้งหมดของกีฬาประเภทนี้
ไม่ใช่คนที่เข้ามาแล้วแสวงหาผลประโยชน์ครับ
ส่วนการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ออกมาตอบโต้ประเด็นที่ชนาธิป
พูดถึงการไม่ได้ใช้สนามราชมังมาห้าปี
ว่ากกทเนี่ยมีการจัดสรรให้ใช้สนามตามแผนงานของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
เป็นอันดับแรกนะครับโดยประสานงานอย่างต่อเนื่อง
เน้นแล้วก็สนับสนุนเรื่องของกีฬาเป็นอันดับหนึ่ง
หากไม่มีการใช้งานของสมาคม ทางกกทจึงให้หน่วยงานราชการและก็เอกชนเนี่ยแจ้งใช้ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
ส่วนนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอลนะครับ
ก็บอกว่าการแข่งขันวอเล็กบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพัน
เสนอตัวเป็นเจ้าภาพร่วมกับฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเวียดนามนะครับ
เป็นการยกระดับในแต่ละภูมิภาคของการแข่งขัน
ซึ่งครั้งต่อไปมุ่งเป้ามาที่เอเชีย
ซึ่งช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่างการคุยรายละเอียดกันยังไม่ได้ตัดสินใจครับ
เล็กบอลหญิงจะไปแข่งขันก็คงใช้ชุดผสม
แล้วก็วางแผนเตรียมนักกีฬาไว้ในรายการต่าง
ชิงแชมป์เอเชียเอเชียนเกมส์คัดเลือกโอลิมปิกสตาฟโค้ช
ก็ต้องพูดคุยกันคงวางแผนไปแล้วล่ะครับ
ในหลักการจะพยายามหมุนเวียนผสมกันให้ได้ต้องดูความพร้อมของแต่ละคน